มาข่าวนี้มาข่าวนี้คุณผู้ชมมาให้ได้น้ำตาไหลกันอีกแล้ว
อืมที่ลบบุรีครับคุณครูเนี่ยนะฮะก็อ่านเรียงความวันแม่ของเด็กคนหนึ่ง
อ่า ครับ ก็มีความรู้สึกเอะใจ เอะใจก็ไปเยี่ยมบ้านคุณผู้ชม
เนื้อหาของเรียงความวันแม่ของเด็กหญิงปฐมพรพุทธาอายุสิบสามปี
โอ้ลายมือสวยด้วย นะครับเป็นนักเรียนชั้นมสองโตแล้ว
โตเท่าลูกผมแล้วโรงเรียนวัดบ้านโพอำเภอชัยบาดาจังหวัดลบบุรี
บรรยายถึงความรักที่แม่มีให้เธอกับพี่ บอกที่ผ่านมาแม้ครอบครัวจะอดอยาก
อดอยากยังไง บ่อยครั้งที่เธอต้องแย่งกับข้าวแม่กิน
และตั้งแต่เด็กไม่เคยได้กินเค้กหรือได้ของขวัญวันเกิดเลยแต่เธอก็ทราบซึ้งในความรักของแม่
อยากจะแบ่งเบาภาระแม่เมื่อเธอโตขึ้น ด้วยความทราบซึ้งนะครับ
ก็เลยเขียนเรียงความชิ้นนี้ให้กับครูต้องตาจำเริญใจ
ครูโรงเรียนวัดบ้านโพไปเยี่ยมบ้านของเธอ
คุณผู้ชมนี่คือบ้านของเธอครับ เดินเข้าไปหน่อยนะคุณผู้ชมเดินเข้าไปหน่อย
เดินเข้าไปหน่อยเดี๋ยวดูดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะบรรยายเรื่องบ้านให้ฟังอีกทีนึง
นี่แหละค่ะคือบ้านบ้านจริงๆคือเด็กนักเรียนของเราอาศัยสถานที่แห่งเนี้ย
เรียกว่าบ้านแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะคณะครูก็ เดิน โอ้ยจะบอกว่าหดหู่มาก
สำหรับการเยี่ยมบ้านครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีไฟฟ้า นะคะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็น ล้มละลายจากพิษโควิด
แล้วก็ได้มาอาอาศัยที่แห่งนี้ค่ะในการแบบสร้างบ้านชั่วคราว
กว่าจะเดินเข้าไปถึงบ้านที่เรียกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะนะครับ
เดินเข้าไปในไล่อ้อยเดินเข้าไปเดินเข้าไปน้ำแข็งดอมเดินเข้าไป
คุณผู้ชมเดินเข้าไปเดินเข้าไปประมาณสามกิโลเมตรครับ
กิโลเลยเหรอสามกิโลแล้วจะเข้าไปเห็นสิ่งก่อสร้าง
ไม่ใช่ก่อสร้างสิ่งที่เอามาปะปะปะปะกันที่เรียกว่าบ้าน
แทบจะเรียกไม่ได้ว่าบ้านเลยล่ะ เออ เมื่อกี้ทีมงาน
ทีมงาน ดูแล้วปั๊บแล้วก็พูด มาในหู ผมได้ยินนะแล้ว เข้าห้อง เข้าห้องน้ำกันตรงไหน สถานที่แห่งเนี้ยเรียกว่าบ้านเป็นที่อยู่ อาศัย จริงๆ
แล้วน้องผู้หญิงด้วย ในป่าอ้อยไง อ๋อเหรอ
ก็เข้าห้องน้ำในป่าอ้อยไงจะถ่ายก็เข้าไปในป่าอ้อยสิครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม พอจะมีกำลังไหม ถ้าพอมีกำลัง
แล้วปรับปรุงที่อยู่ให้เรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัย

เลยถึง ทุนการ ศึกษา บัญชี นี้ บัญชี นี้เลย นะครับชื่อบัญชีนาย สนอพุท ธาเนี่ยนามสกุลเดียวกับน้องเขาเนี่ย ก็ ในโซนที่ประกอบอาหาร นะคะ ก็ตามสภาพที่ เราได้เห็นกันเนาะ แต่ต้องถาม
ธนาคารกรุงเทพครับ สาขาลำนาลาย เลขที่บัญชีปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวอ่านด้วยแล้วแคปด้วยนะ
ครับคุณผู้ชมครับธนาคารกรุงเทพครับยังไงก็ถ้าพอมีกำลังนะฮะ มีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยนะครับครับ
นี่คุณครูใช่ไหม นี่คุณครูนี่คุณครูคุณครูต้องตาครับคุณครูต้องตาขอบคุณมากที่นำเรื่องนี้มาเสนอนะครับ ครับ
เดี๋ยวฉันจะได้ไปตามในโซเชียลของครูต้องตาจะได้ดูว่าตอนนี้ความช่วยเหลือไปถึงไหนแล้ว